ไปดูที่จังหวัดบุรีรำนะคะมีเหตุดาบตำรวจ
หวงอดีตภรรยาค่ะถือปืนเข้าไปนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็เลยมีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมดสองคนค่ะ
ดาบตำรวจคนนี้เขาก็หลบหนีก่อนจะยอมมอบตัวในที่สุดนะคะ
ติดตามประเด็นทั้งหมดนี้จากรายงานเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งเข้าช่วยเหลือผู้ถูกยิงภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์
หลังถูกดาบตำรวจอารามสังชัยอายุสี่สิบสี่
ปีตำรวจสพนสูงกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตด้วยกันสองราย
คือนายจรรย์สุขวงกฎอายุ สี่สิบสาม ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามมตามลำตัวและหน้าผากรวมเก้านัด
และนางสมคิตสุขวงกฎอายุสี่สิบสองปี
ภรรยานายจรรย์ถูกยิงตามร่างกายรวมหกนัดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเช่นกัน
ใกล้กันพบนางสาวนุจรินแก้วจตุรัสอายุสี่สิบสองปี
พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลโนนสุวรรณ

ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีก่อนยอมมอบตัวสารภาพก่อเหตุเพราะความหึงหวง
ร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านที่ผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บลงทุนเปิดร่วมกัน
โดยในวันเกิดเหตุทั้งสามคนได้นั่งรับประทานอาหารกันอยู่ภายในร้าน
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะเดินเปิดประตูหน้าร้านเข้าไปกระหน่ำยิงจนเกิดเหตุสลดครั้งนี้ขึ้นครับ
นางสาวสุวรรณีเย็นรักศรีผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
ขณะนั่งรับประทานอาหารอยู่ในร้านจู่ผู้ก่อเหตุก็เปิดประตูหน้าร้านเข้ามา
ก่อนจะชักปืนยิงใส่นายจรรย์หลายนัดแล้วหันกระบอกปืนไปยิงนางสมคิดอีกหลายนัด
จนสองคนล้มลงไปนอนกับพื้น จากนั้นผู้ก่อเหตุได้กระทืบนายจรัญซ้ำอีกหลายครั้ง
แม้จะนอนจมกองเลือดก่อนจะตะโกนเสียงดังออกมาเหมือนระบายสิ่งที่เก็บกฎอยู่ในใจ
แล้วเดินออกไปหน้าร้านขี่รถจักรยานยนต์จากไป แต่คิดว่าน่าจะพลาดไม่น่าจะโดน ไม่น่าจะอันนี้สันนิษฐานนะคะเพราะว่าเพราะว่าแกอยู่ในระยะประชันชิดอะค่ะถ้าตั้งใจยิงจริงๆน่าจะไม่ไม่ได้โดนแค่ตรงนี้คิดว่าจะต้องโดนจุดสำคัญ คือคิดว่าน่าเขาน่าจะมาตั้งใจมายิงสองคน ใช่ใช่ค่ะคือตั้งใจคือยิงสองคนนี้เพราะว่าใส่เยอะมากเลยสองสองคนเนี้ยค่ะเสร็จแล้ว
ด้านนางมารวยแก้วจตุรัสอายุเจ็ดสิบห้าปีแม่ของนางสาวนุจรินเล่าว่า
ดาบตำรวจอารามเป็นลูกเขย เคยไปมีผู้หญิงอื่นแล้วถูกลูกสาวจับได้
จึงทำให้ทั้งสองอย่าขาดจากกัน
หลังจากนั้นมาลูกสาวไม่ได้สนใจแม้ฝ่ายอดีตสามีจะตามมาง้อก็ตาม

ไม่ทราบและไม่เคยถามเพราะเป็นเรื่องส่วนตัว
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายญาติได้นำมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้าน
โดยนางภัยทูลสุขวงกฎอายุหกสิบสามปีแม่ของนายจรรย์บอกว่า
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะผู้ก่อเหตุมาพรากชีวิตลูกชายและลูกสะพ้ายไป
ทำให้คนที่อยู่ข้างหลังเหมือนตายทั้งเป็น อีกทั้งหลานชายของเธอทั้งสองคนต้องกลายมาเป็นเด็กกำพร้า
ส่วนดาบตำรวจอารามภายหลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วได้สารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุเองทั้งหมด
และขอใช้สิทธิ์ผู้ต้องหาไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรอง
วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน